อย่างแรกเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันก็คือ

คำที่ภาษาที่เขาใช้ในกฎหมาย

มาตราสี่สิบสี่เฮงซวยเนี่ยมันก็เป็นกฎหมาย
กฎหมายที่จะได้รับการยอมรับ

โดยรัฐาธิปัตย์ที่เข้าสู่อำนาจด้วยความชอบธรรม

มันมาจากประชาชนไม่ใช่ยึดอำนาจมา

ความมั่นคงของประเทศ อย่างนี้มันไม่เรียกกฎหมาย ครับ

โดยไม่ขัดกับหลักนิติธรรมสากล

อันนี้อันนี้มันขัดกับหลักกฎหมายเบื้องต้นแล้ว
คุณวัฒนาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคือตั้งต้นคือ
ความยุติธรรมตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมคะ มันไม่มีอยู่แล้ว